คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่ข่าวนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับ
เรื่องของแม่ชีห่มแดง
อ้างตนว่าสำเร็จอรหันต์กายทิพย์
แล้วก็อยากให้ชาวบ้านมาร่วมกองเงินกองทอง
แล้วคุณจะปลดหนี้ปลดสินแล้วก็ได้เงินทองกลับไปนะครับ

ชาวบ้านไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าโอ้โหถูกแม่ชีคนนี้พร้อมกับพักพวกเนี่ย
หลอกเงินหลอกทองศูนย์เสียไปหลายบาทนะครับ
ก็เลยให้ตามจับแม่ชีคนนี้นะครับ
ท้ายที่สุดตำรวจเอาหมายสารไปจับ
คุณตอนที่ไปจับเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะฮะ
ตำรวจบอกว่าใช่ชื่อนี้ไหมอิสรี
นางก็ไม่ตอบแล้วก็ตอบว่าไม่ใช่นะฮะ
ตำรวจบอกว่าใช่คนในรูปไหมอิสรี
นางก็บอกว่าเราไร้รูปไร้นาม
แล้วก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแหละครับคุณผู้ชม
ไปดูช่วงวินาทีที่ตำรวจเอาหมายสารไปจับกลุ่มหน่อยฮะ
อาตมารู้ล่วงหน้าว่าท่านจะมาไม่เห็นเหรอ ไม่เห็น

กล่องเปล่ากับบาทเปล่า สุญโย
พระอรหันต์ไม่มีอะไร ไม่เหลืออะไรคืออากาศธาตุ
อาตมาสั่งคนในนี้ว่าอย่าตามอาตมา
เพราะอาตมาไม่มีรูปไม่มีนามแปลว่าอะไร
แปลว่าไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีอะไรเลย
จริยวัตรของพระอรหันต์

ทางการเงินไม่เหลือเอกสารใด
ทำไมเราต้องตั้งกองบุญนะคะพระอาจารย์
มิใช่พระอรหันต์ธรรมดา
เป็นอรหันต์อะไรครับ เดี๋ยว

จงใจสอนอริยสัจสี่แบบดุเดือด
เนี่ยเขาบอกว่าเขาสอนอริยสัตว์สี่นะครับ
แล้วก็สำเร็จเป็นอรหันต์เรียกตัวเองว่าอัตมาคุณ
นี่คือคำตอบบางส่วนของนางสาวอิสรีอินชายาหรือว่าแม่ชีอู

เราก็เรียกว่านางสาวอิสรีนี่แหละนะครับอายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
นุ่งห่มผ้าสีแดงอ้างตัวว่าสำเร็จอรหันต์
เป็นพระยาธรรมิกราชคุณ

พร้อมด้วยฝ่ายปกครองประมาณถึงหกสิบนายนะคุณ
มากันอลังการเต็มที่เลย
นำหมายสารของจังหวัดนครพนมเข้าตรวจค้นที่สารปฏิบัติ
วิปัสนาพุทธศิกขีในตำบลหนองญาติ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งความการร้องเรียนมาจากชาวบ้าน
จำนวนมากนะที่บอกว่าถูกแม่ชีพร้อมพวกหลอกลวงนะครับ
พอเข้าไปถึงวัดก็พบแม่ชีอูอยู่ภายในกุฏิอจินไต

ซึ่งแม่ชีอูก็ถูกสารจังหวัดนครพนม
ออกหมายจับในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็อ่านหมายค้นและหมายจับให้แม่ชีอูฟัง

แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะตัวของแม่ชีเอง
นางก็พูดว่าแบบนี้ตนเองไร้รูปไร้นามนะฮะ
เป็นไปตามรูปนั้นหรือเปล่าที่ตำรวจเอาหมายสารมาให้ดู
ก็บอกว่าตนเองไม่มีรูปไม่มีนามแล้วชื่ออะไร
นางก็บอกไม่มีชื่อไร้นามนะครับ
และทีนี้ครับทางตำรวจก็บอกไม่เป็นไร
อะ เดี๋ยวให้ตำรวจผู้หญิงแจ้งข้อความในหมายสารหน่อย
คุณมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็พร้อมจะควบคุมตัวไปนะฮะ
ตัวของนางสาวอิสรีเองก็บอกว่าก็ได้ถ้าจะควบคุมตัวไปนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ได้มีการเจาะไมค์
ถามตัวของนางสาวอิสรีแหละฮะว่าทำไมต้องตั้งกองบุญต่าง
และเงินที่ได้จะไปคืนให้ชาวบ้านหรือไม่นะครับ
ตัวของนางสาวอิสรีก็ตอบว่าตั้งกองบุญหรือกองผ้าป่าทองคำ
โดยตั้งใจจะแจกให้กับชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากแจกให้กับคนจน
เพราะตัวเธอเองบอกว่าอย่างรู้ล่วงหน้าว่ามนุษย์จะยากจน
เงินที่นำมามอบให้ตัวเธอเป็นคนเสกมาเธอเนี่ยเสกเงินมา
ดังนั้นชาวบ้านก็เอาเงินมามอบให้ตัวเธอซะนะครับ
ทีมข่าวก็ขอให้เสกเงินให้ดูหน่อยได้ไหม
คือทีมข่าวหลายสำนักก็บอกว่าในเมื่อคุณอวดอ้างอะไรแบบนี้เยอะแยะเลย

เสกได้ไหมเสกเงินขึ้นมาได้ไหม
นี่แต่ว่านางสาวอิสรีไม่ยอมทำ
พร้อมบอกว่าเคยนัดว่าจะคืนให้ชาวบ้าน
ตามวันที่บอกก็คือสิบห้าพฤษภาคม
แต่ตอนนี้ไม่มีเงินจะคืนให้แล้วนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองนครพนม
แล้วก็แน่นอนครับเพราะว่าตำรวจบอกว่า
คนคนนี้ไม่ได้บวชในพระพุทธศาสนา
ก็ต้องให้เปลี่ยนชุดจากจีวอนห่มสีแดงแบบนี้
กลายเป็นชุดสีขาวนะฮะห่มขาวก็ว่ากันไป
ไหนขอดูตอนห่มขาวออกมาหน่อยได้ไหมฮะ
เพราะว่าตอนนี้คือห่มแดงแล้วก็เอาไปที่สอนอใช่ไหม

ออกมาจากสภ.กลายเป็นห่มขาวไปแล้วคุณนะครับ
ก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ได้พบกับพระสงฆ์หนึ่งรูป
ภายในสำนักปฏิบัติวิปัสนาแห่งนี้นะครับ
เพราะว่าภายในสำนักอันนี้ออกมาเป็นเป็นห่มขาวแล้วนะคุณนะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พบพระสงฆ์หนึ่งรูป
ภายในสำนักวิปัสนานะครับ
ทีนี้ก็ต้องวิมลนิมนต์พระสงฆ์ไปให้ปากคำที่โรงพักด้วย
เช่นเดียวกันนะครับว่ามีส่วนรู้เห็นหรือไม่นะฮะ
เพราะว่าตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วก็จากคำให้การของชาวบ้าน
เขาจะบอกว่าในสำนักวิปัสนาแห่งนี้เนี่ย
มีทั้งพระสงฆ์แล้วก็มีคนแต่งกายคล้ายพระชี
อยู่อีก สองสาม คนนะครับ

พระสงฆ์ที่ใส่จีวรแบบนี้คุณ
กราบไหว้กราบไหว้แม่ชีอรหันห่มแดงด้วย
เออนะฮะทีนี้ชาวบ้านบอกโอ้โหเห็นแล้ว
มันก็เป็นภาพที่ไม่ดีเป็นภาพที่น่าเกลียดนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็นำพระสงฆ์หนึ่งรูปเนี่ยนะฮะ
นิมนต์ไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ว่ามีส่วนรู้เห็นในการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงเคารพนับถือนางสาวอิสรีว่าเป็นแม่ชีอรหันต์นะครับ
ส่วนการตรวจค้นภายในกุฏินะครับ
ก็พบก้อนหินอยู่ในพานวางเรียงรายเอาไว้
มีเครื่องรางของขลังรวมถึงผ้ายันพระยาธรรมิกราช
ซึ่งอ้างว่าเป็นผ้ายันมหาลาบและแคล้วคลาดอยู่จำนวนมากเลยคุณ
เขาบอกในนี้พานเต็มไปหมดเลยพานสีทอง
ค่ะเออนะครับนอกจากนี้ยังพบวิกผมกับกระโปรงสั้นสีเหลือง
ว่าเป็นของนางสาวไพรินสุนทรสุวรรณ
คนนี้เป็นใครอีกล่ะก็ลูกศิษย์ลูกหาของนางสาวอิสรีแหละนะฮะ
ห่มขาวแล้วก็อ้างตัวเป็นแม่ชีนะครับ

เพราะว่ามีภาพที่แม่ชีการ์ตูนเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กยืนยันนะครับ
แล้วก็พบถุงสีแดงแบบนี้นะฮะ
ตลับใส่ทองคำรูปภัณฑ์ที่ซื้อมาจากร้านทอง
รวมถึงแผ่นมาสหน้าบำรุงผิวด้วยนะครับ
หลักฐานที่สำคัญก็คือไอ้นี่ตลับใส่ทองคำ
ใช่นี่รูปในเฟซบุ๊คใช่ไหมคะที่ใส่วิกแบบนี้ ใส่วิกแบบนี้
ตำรวจก็ไปเทียบกันอ้าวมันวิกเดียวกันนี่
วิกสีออกเทาชมพูชมพูแบบนี้
ตกลงจะเป็นชีหรือจะเป็นนางสาวผมยาว

จริงเราก็ต้องให้ทางสำนักพุทธเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแลนะคะ
ซึ่งก็ไปสอบถามจากทางว่าที่ร้อยตรีดรจุลสันทันอินอาจ
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนม
ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกว่าส่วนของนางสาวอิสรีเนี่ยนะ
แม่ชีอูเนี่ยนะถือว่าเป็นบุคคลธรรมดา

เพราะว่าไม่มีตามพระธรรมวินัยหรือว่าระเบียบสงฆ์
ก็เทียบเสมือนแม่ชีธรรมดาหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาตามกฎหมาย
ดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าทำผิด
ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีได้เหมือนบุคคลทั่วไปเลย
ซึ่งไม่ต้องผ่านการพิจารณาของคณะปกครองฝ่ายสงฆ์
เพราะว่าการกระทำแบบนี้เป็นการอ้างตัวขึ้นมาเอง
อันนี้เนี่ยผอสำนักพุทธนครพนมบอกแบบนี้เลยนะคะ
มันผิดอยู่แล้วเนอะอ้างตัวขึ้นมาเอง
แล้วก็ไม่ได้บงไม่ได้บวชอะไรในพระพุทธศาสนาเลย
จริงจะเรียกตนเองว่าอาตมาก็ไม่ได้นะฮะ
ด้านของพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมนะครับเปิดเผยว่า
ตำรวจได้ตรวจสอบบัญชีธนาคารของนางสาวอิสรีพร้อมกับพวกเนี่ยนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นบัญชีกลางของเครือข่าย
พบว่าตอนนี้มีเงินเหลือกี่บาทรู้ไหมคุณ
เท่าไหร่คะ โอ้แปดบาทเท่านั้นเอง
ส่วนเงินที่หลอกลวงประชาชนไปจำนวนมากมันไปอยู่ไหน
ตำรวจจะต้องตรวจสอบเส้นทางทางการเงินต่อไปนะครับ
ส่วนผู้ร่วมขบวนการที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้อีกสามคน
ก็อย่างที่บอกก็คือนางสาวไพรินสุนทรสุวรรณ
ก่อนหน้านั้นอ้างตัวว่าเป็นแม่ชีการ์ตูนเนี่ยนะครับ
รวมถึงนางดารุณีจันทนามที่อ้างตัวว่าเป็นแม่ชีทองภูล
แล้วก็นางเพลินพรมแดนลูกศิษย์ที่นุ่งขาวห่มขาว
คือเขาบอกว่าตัวของนางสาวอิสรีหรือว่าแม่ชีอรหันห่มแดงเนี่ย
ตอนจะไปเรียรายเงินเรียรายทองจากชาวบ้านเนี่ย
คือไม่ได้ออกตัวเองไม่ได้ออกโรงเอง
จะเป็นแม่ชีคนอื่นอย่างแม่ชีการ์ตูนหรือว่าแม่ชีทองภูล
หรือว่านางเพลินพรมแดนเป็นคนที่ไปหาชาวบ้าน
แต่ทีนี้ถ้าชาวบ้านอยากมาที่สำนักปฏิบัติธรรม
การจะเจอตัวของแม่ชีอรหันต์แม่ชีห่มแดงหรือว่านางสาวอิสรีเนี่ย
ทำได้ยากต้องเป็นคนที่มีบุญเท่านั้น
เขาบอกแบบนี้เขาอ้างตัวแบบนี้กัน
โดยหลังจากตำรวจคุมตัวแม่ชีอูไปสอบปากคำ
ตอนแรกยังใส่ห่มแดงอยู่ตอนหลังก็ต้องออกมาใส่ชุดขาว
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็จ่อไมค์สัมภาษณ์กันอีก

ตอนที่ออกมาจากสพแล้วนะครับนี่
กำลังจะควบคุมตัวก็ต้องไปส่งสารแหละคุณนะฮะ
ทีมข่าวก็เจาะไมค์สัมภาษณ์นักข่าวก็สัมภาษณ์
บอกว่ารู้ไหมว่าตำรวจเขาแจ้งข้อหาอะไร
ตัวของนางสาวอิสรีบอกว่าอันตัวเราไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
แล้วก็ทีมข่าวก็ถามว่า เพราะอะไร
ถึงไม่รู้ว่าเขาแจ้งข้อหาอะไร
นางก็บอกว่าเพราะไม่ได้ดูทีวีตั้งแต่สำเร็จอรหันต์

แล้วเราก็ถามว่าจะคืนเงินให้กับชาวบ้านให้กับผู้เสียหายไหม
นี่นางสาวอิสรีตอบแบบนี้พวกเขาหาเรื่องเรา
ก็เราบอกแล้วว่าวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการนะครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าเอาละทองเนี่ยให้ชาวบ้านเข้าไปจริงหรือเปล่า
นางสาวอิสรีก็บอกก็ไปถามชาวบ้านเขาสิว่าได้จริงไหม
เขาโลภกัน ว่าชาวบ้านแบบนี้
ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าผ้าป่าเอาไปทำอะไร
ให้คนเอามาเงินใส่เป็นกองผ้าป่า
นางก็บอกว่าจะเอาไปช่วยคนจน
เพราะตัวเราเป็นพระอริยเจ้านะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามตอนนี้เขาแจ้งข้อหาแล้วนะ
นางก็บอกมิเป็นไรก็พวกเขาปรารถนาเช่นนั้นหรือเปล่า
ข้าพเจ้ายังยืนยันว่าโครงการที่ข้าพเจ้าทำเนี่ย
เพื่อสอนอริยสัตว์สี่และให้รู้ในกายสรณะ

หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปแล้วก็ไปให้การในชั้นศาลต่อ
ส่วนพระที่ปฏิบัติธรรมในสำนักหนึ่งรูปนะฮะ
ที่ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำเนี่ยนะครับ

ก็ส่งตัวกลับไปยังวัดต้นสังกัดที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับนางสาวนภาอินชัยยา
พี่สาวของแม่ชีอูซึ่งเพิ่งทราบข่าวว่าน้องสาวคนเล็ก
คนนี้คือนางสาวอิสรีถูกจับในคดีช่อโกง
พี่สาวของนางสาวอิสรียืนยันนะครับว่าจะไม่ไปเยี่ยมหรือประกันตัว
เพราะทำให้แม่และครอบครัวเดือดร้อน
กำลังจะถูกไล่ออกจากบ้านกลายเป็นคนไร้ที่อยู่
ส่วนสาเหตุที่น้องสาวอ้างตัวเป็นพระอรหันต์ตั้งกองบุญช่อกงประชาชนเนี่ย
พี่สาวของนางสาวอิสรีคาดว่าน้องน่าจะมีอาการป่วยทางจิตเล็กน้อย
หรืออาจจะหลงผิดนะครับ
ทีนี้ทางด้านผู้เสียหายทยอยออกตัวมาเรื่อยนะคุณนะ ใช่ค่ะ
วันนี้ผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อของนางสาวอิสรีเนี่ยนะฮะ

ทยอยเข้าแจ้งความเอาผิดกับนางสาวอิสรี
ที่สพท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
มูลค่าความเสียหายรวมกว่าเกือบสิบล้านบาทนะคุณ

จะเอากองเงินกองทองผ้าป่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ

ลงกองเงินเขาหลอกให้ชาวบ้านเอาเงินมาลงไว้ สองพัน บาท
แล้วจะได้เงินคืน สี่พัน บาท
คือมันได้มากกว่าเท่าตัวนี่เรียกว่ากองเงิน
ถ้าเป็นกองทองคุณเอาเงินมาลงมา สามพัน บาท
แล้วคุณได้ทองไปหนึ่งสลึงเลยคือ หกพัน บาท และเป็นทองจริงนะ
คือชาวบ้านบอกว่าตอนแรกได้ทองจริง
ถูกต้องพอแรกๆได้ปุ๊บชาวบ้านก็ไปบอกต่อกัน
ซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มที่ตกเป็นเหยื่อจะเป็นคนที่แบบเป็นสายบุญ

เอาเงินมาวางวางเพื่อที่จะได้ทองเยอะขึ้น

เขาบอกว่าชาวบ้านบางคนไม่มีเงินไม่มีทองหรอกนะฮะ
ก็งัดเงินเข้ามางัดเงินจากเงินออมมาคุณนะ
คนเท่าคนแก่ต้องงัดเงินจากกระปุกที่เคยออมไว้

เอาไปสองร้อยได้ไหมเอาไปสามร้อยได้ไหมรวม

บางกองกองเงินกองทองบางกองเป็นแสนนะคุณนะ
ตำรวจจะเร่งสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ช่อกงประชาชนต่างกรรมต่างวาระนะครับ
แล้วก็เสนอขออนุมัติฝากขังต่อสารจังหวัดนครพนมในวันนี้ด้วย
แต่ทีนี้การจะตามเงินทองมาให้ชาวบ้าน

ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าเงินตรงนี้มันมีการโยกย้าย

แล้วก็ทำหน้าที่ตรวจสอบต่อเอาเงินมาคืนให้กับผู้เสียหายให้ได้
คือตอนเราไปถามชาวบ้านบอกว่าจริงเชื่อผู้หญิงคนนี้ไหม
ชาวบ้านก็บอกจริงมันครึ่งต่อครึ่งไง
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเพราะว่ามันก็ไม่น่านับถือหรอก
แต่ว่าชาวบ้านบางคนยอมรับเลยบอกว่าเพราะอยากได้เงิน

พอโควิดมันระบาดเอางานการไม่ได้ไม่มีรายได้
ก็เลยไปลงแบบนี้แล้วก็กลายเป็นเสียกันไปหมด
ก็อย่างที่เตือนกันบ่อยนะฮะความเชื่อมาพร้อมกับเรื่องของปัญญาด้วยนะครับ